สหพัฒน์บริษัทตัวแทนจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคกว่า หกร้อย รายการ
ภายใต้ เก้าสิบ แบรนด์สู่ครอบครัวคนไทย
บุญชัยโชควัฒนาแม่ทัพใหญ่
แนะเคล็ดลับบริหารธุรกิจให้สำเร็จ
ต้องดี เด่น โดน
สินค้าเนี่ย ให้สำเร็จเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีคุณภาพ

สินค้าเราที่ออกไปต้องมีความแตกต่าง
ดีกว่าของคู่แข่งออกไปแล้วถึงจะสำเร็จ
ฉะนั้นสินค้าสำคัญมากที่ต้องสร้างให้มีคุณภาพดีนะมีจุดเด่น
ติดตามกลยุทธ์การผลักดันสหพัฒน์ในยุคทายาทรุ่นที่

ในถอดสูตรรายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้